เกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานที่ผ่านมา
นั้นก็จะส่งผลต่อการแข่งขันในเกมต่อไปแน่นอน
นะครับเพราะว่าบุรีรำนั้นสะดุดแพ้อีกแล้ว
ขณะที่เมืองทองครับก็เล่นใจสู้
เพื่อเป็นการต้อนรับโค้ชใหม่ที่จะมีการเปิดตัวในวันนี้ครับ

สุโขทัยอันดับสิบในชุดสีส้มนะครับ
เปิดบ้านที่ทะเลหลวงสเตดียมเจอกับบุรีรำยูไนเต็ดครับทีมจ่าฝูง
นาทีสามสิบเนี่ยจังหวะเตะมุมครับเอ็ดก้าได้มงแต่ว่าบอลเนี่ยก็ชนคานนะครับ
เป็นจังหวะลุ้นที่หวาดเสียวของเอ็ดก้าแล้วมีโอกาสอีกหลายครั้งแต่ว่าทำประตูไม่ได้ครับ
ครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ จากนั้นพักอีกทีนึงก็ยังเป็นเอ็ดก้าครับในช่วงครึ่งหลังครับนาที หกสิบเก้า
ยิงข้ามคานออกไป นาทีเจ็ดสิบเก้าครับสุโขทัยจังหวะโต้กลับ
พวกเขารอจังหวะแบบนี้ครับพับอกยิง เรียบร้อยเลยครับโอ้แต่งจังหวะนะครับ
มาตินเอ็นจีว่านะครับ ดึงหนีทางพรรษาเหมวิบูลย์ครับ
แล้วก็ยิงนิ่มๆเข้าไปเลยครับ สุโขทัยพลิกเอาชนะ
บุรีรำหนึ่งศูนย์เก็บเพิ่มยี่สิบเอ็ดคะแนนครับโดดขึ้นมาอยู่ที่ห้า
ยังรักษาสถิติไม่แพ้ใครในบ้านและก็ยังเอาชนะประสาทสายฟ้าได้

ชุดสีม่วงในราชบุรีนะครับทีมเยือนซึ่งออกสตาร์ทได้ดีครับบุกมาลูกคมครับ
นำก่อน สองศูนย์ เริ่มจากชุติพลทองแท้ครับ เติมขึ้นมาวอลเล่เสียบเสาแรกจังหวะนี้
มุมนี้แทบจะไม่มีนะครับ นาทีที่ เก้า จากนั้นครับช่วงต้นครึ่งหลังครับนาที สี่สิบเก้า
จากการลุยเข้าไปของฟิลิปโลเลอร์เลี้ยงไต่เส้นหลังแล้วก็ลากเข้าไปยิงจ่อๆเลยครับ
ปั่นฟรีคิก ไล่ขึ้นมาหนึ่งต่อสองยิงทีมเก่าครับ อดีตดาวเตะของราชบุรี
จากนั้นอีกห้านาที ราชบุรีครับทำพลาดเสียบอลให้กับเจ้าถิ่น
เฮเบตตี้แต่งแล้วยิงโอ้โหคมจริงๆครับ ทั้ง สอง ประตูยิงทีมเก่าโดยเฮเบตตี้เฟอร์นันเดสครับ
เมืองทองแบ่งแต้มสำเร็จครับ ส่วนผลในคู่ที่เหลือชลบุรีนั้น ผลการแข่งขันนะครับ
เอาชนะประจวบไป สี่สอง แล้วก็มีอุบล ยู เอ็ม ที นะครับอุบล ยู เอ็ม ที เนี่ยแพ้แบงคอกยูไนเต็ดไป ศูนย์ต่อ
โปรลิสเทโรนะครับเอาชนะพัทยาไปสามต่อหนึ่งนัดที่สิบสามนะครับหลังจากผ่านเกมนี้ไปแล้ว
บุรีรำก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงแต่ว่าแต้มเนี่ย นำแบงคอกเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้น
อันดับสามเป็นประจวบนะครับยี่สิบสองแต้ม
เท่ากับทางการท่าเรือแต่ว่าประตูได้เนี่ยบวกเยอะกว่านะครับ
บวกห้าลูกการท่าเรือเนี่ยบวกอยู่หนึ่งลูก
แล้วก็สุโขทัยนะครับที่ห้านะครับยี่สิบเอ็ดคะแนน
นี่คือผลการแข่งขันหลังจากผ่านนัดที่สิบสามของเกมไทยลีกครับ